เรื่องของคนที่โพสต์ออกมาบอกว่าถูกกักตัว
แต่เป็นการกักตัวสุดสยอง
เพราะว่าอยู่ในห้องเดียวกับโรงศพเลย

และสถานที่กักตัวที่มันเฮ้ยน่าขนลุกจริง
คุณผู้ชมครับทางโลกโซเชียลเขาโพสต์
ผ่านกลุ่มชาวตรังที่อยู่ในภูเก็ต
บอกว่าร้อยจริงเว้ยบ้านในเตากักตัวกับโรงศพ
มีที่ไหนมั่งล่ะไม่มีอะไรให้เลย
แถมโลงศพสองลูกร้อยในเต่า

แล้วก็มีภาพของโรงศพที่อยู่ภายในห้องกักตัว
ทีนี้พอมีการแชร์กันในโลกโซเชียล
มีคนแสดงความคิดความเห็นวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลย
บอกว่าโอ้โหถ้าโดนไปกักตัวแบบนี้
ขนลุกสิใครจะกล้านอนนะฮะ
กักอยู่ได้แค่ไม่ถึงคืนก็วิ่งหนีออกมาแล้วนะฮะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบสถานที่กักตัวแห่งนี้
เพราะว่าเขาก็มีการเหมือนแจ้งชี้จุดไว้นะ
ในการโพสต์เขาบอกบ้านในเต่าที่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง
ทีมข่าวของเราไปที่วัดถ้ำพระพุทธโกศี
หรือว่าวัดในเต่าตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลในเต่าอำเภอห้วยยอด
ซึ่งเป็นจุดกักตัวเพื่อเฝ้าระวังแล้วก็ป้องกันโควิด สิบเก้า
สำหรับผู้ที่มาจากพื้นที่อื่นพื้นที่เสี่ยงนะครับ
ก็จะใช้สาราที่พักสามเณรเป็นจุดกักตัว
ลักษณะสาลานี้นะฮะก็จะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่
มีเตียงนอนสี่หลังส่วนโรงศพที่เคยอยู่ใกล้กับเตียงนอน
ตอนที่ทีมข่าวของเราไปสำรวจตรวจสอบ

เพราะว่าถูกย้ายไปจัดเก็บอยู่บริเวณหลังห้อง
มีผ้าสีแดงคลุมไว้แบบเมื่อกี้ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกัน

คุณสืบสกุลมองไปมันก็รู้ใช่ไหมล่ะว่าเป็นโรงศพ
แล้วตอนที่คนที่ต้องไปกักตัวในห้องนั้น
เขาก็ไม่รู้หรอกว่าโรงศพนี้ผ่านการใช้งานมาหรือยัง

ใช่ครับแล้วทีนี้เราก็ไปคุย
ไปคุยได้ไหมคุยไกลหน่อยห่างนะ

กับผู้ที่ถูกกักตัวอยู่ตรงนี้นะฮะ
เพราะว่าเป็นผู้ที่เดินทางมาจากภูเก็ต
คนเข้ามากักตัวอยู่ตรงนี้
เพราะว่ามาจากภูเก็ตแล้วเข้าจังหวัดตรังใช่ไหมฮะ
ทีนี้หนึ่งในผู้กักตัว
บอกว่าปัญหาที่พักมีโรงศพตั้งอยู่ในห้อง

ส่วนตัวเขาเองมันรู้สึกไงรู้สึกกลัวสิครับ
และไม่อยากอยู่ที่นี่แต่จำใจต้องอยู่
เพราะเขาจัดที่กักตัวไว้แบบนี้
ก็ต้องอยู่แบบนี้จะให้ไปไหนได้แหละนะฮะ เรื่องที่อยู่นี้ครับ มันก็ไม่เหมือนทุกคนไม่โอเคทุกคนใช่ไหม ถ้าว่ากลัวไหมผมก็กลัวเหมือนกันเนี่ยอยากอยู่ไหมผมไม่อยากอยู่แต่ จำใจต้องอยู่มัน ไม่มีที่กักตัวกันนะ ผมก็อยู่ผมอยู่นี่ผมไม่ได้ไปไหนเลย อยู่นี่ก็เดินออกไปออกกำลังกายข้างนอก ครับถ้าเคยมากักตัวที่นี่กันนะก็ช่วยรับผิดชอบ ในตัวเองว่าตัว
คือคุณฤทธิชัยเนี่ยนะเป็นพนักงานขับรถทัวร์นะครับ
แล้วก็บอกว่าคือเขามาจากจังหวัดภูเก็ต
นอนที่นี่มากี่วันแล้วรู้ไหมคุณ

ใช่ฮะ จากที่มากักตัวที่นี่

เออแล้วก็มีการดูแลดีมีข้าวพร้อม
มีเจ้าหน้าที่มาวัดไข้ตลอดนะฮะ
แต่ก็มีปัญหาเรื่องที่อยู่ที่แบบว่า
ก็มันไม่สะดวกสบายบ้าง

เข้าใจทุกคนเข้าใจทุกฝ่ายนะฮะ
แม้ว่าช่วงที่ตัวเขานอนอยู่ตรงนี้

เขาก็ได้แต่นิ่งเงียบ
หลับตาข่มตาให้หลับไป

เขาบอกเขาถูกกักตัวที่ภูเก็ตมาสิบสี่วันแล้ว
แล้วก็ต้องมากักตัวที่นี่
คือที่ตรังอีกสิบสี่วันนะครับ

จากทางด้านของรองนายกอบตในเต่านะครับ
ก็คือรองนายกสิทธิชัยจันคง
พูดถึงเรื่องของโรงศพที่อยู่ในห้องนั้น
บอกว่าก่อนหน้านี้มันมีอยู่จริง
แต่เป็นโลงที่เขาบริจาคมา
เป็นไม้อย่างดียังไม่ได้ใช้งาน
เก็บไว้ในสาลานะฮะเอามาพักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ

ร่วมกับคณะกรรมการชุดป้องกันโควิด สิบเก้า
ก็ไปพูดคุยกัน

ปัญหาที่ว่าก็คือปัญหามันไม่มีที่พัก

ก็จะใช้ที่ไหนดีก็เลยต้องใช้ที่นี่นะครับ
ภายในวัดนี่แหละครับเป็นสถานที่กักตัว
คือมันไม่มีพื้นที่อื่นรองรับแล้ว
แต่ทีนี้ก็พยายามนะก็จะเข้าใจคนถูกกัก
ก็ย้ายโลงเอาไปคลุมผ้าซะ

จะได้ไม่ต้องน่ากลัวเหมือนที่ปรากฏอยู่ในโซเชียลนะครับ